เพราะว่าเพราะว่าช่วงช่วงที่ผ่านมามันแบบ
อะเรื่องดราม่าไปก็ไปจ้ะ อ่า

มันเกิดจากการที่โอเคมันมีการคุยกัน
ว่าเอ่ออยากจะทำกันไหมอะไรเงี้ยแล้วเราตอนแรกเราก็แบบตกลงว่าเอ้ย
โอเคเราทำนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เพิ่นว่าด้วยความที่มันยังไม่ได้สรุปว่าจะเป็นวันไหน
อะไรเมื่อไหร่ยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วเผอิญว่าแบบเหมือนเหมือนตัวเป๊กเอง
ซึ่งเราก็เอ้าโอเคในในเมื่อคุณรู้แล้วเหรอหรือว่าเรายังไม่รู้จริงๆว่าว่ามันแบบ
ว่ามันมีเมื่อไหร่อะไรยังไงอะไรเงี้ยแล้วพอแล้วพอเอ่อ
มันก็มีดราม่าขึ้นมาสร้างในพันทิปอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งก็เป็นแบบ
เป็นคือออฟจะบอกว่าด้วยหัวกระทู้อะออฟไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะ
เข้าใจว่าแต่ละคนมีความรู้สึกยังไงแต่เพียงแต่ว่าในคอมเมนต์ต่างๆนะคะ
มันมีความแบบมันมีความไม่ให้เกียรติ ทั้งออฟและไอซ์ด้วยอะเออ
ก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยจริงเราเองก็เป็นคนธรรมดาทั่วไป
ที่เราก็สามารถรู้สึกได้กับสิ่งที่ สิ่งที่เอ่อ สิ่งที่คนว่าเราเปล่าอะไรเงี้ย
ซึ่งบางทีแบบถ้าว่าในเรื่องของความสามารถเราเราโอเคไงเราเราจะเข้าใจได้
แต่ว่าว่าในเรื่องของเพศสภาพเราหรือบางทีเราแบบเหมือนเหมือนเราเป็นตัว
เป็นตัวทำให้ ภาพศิลปินเขาไม่ไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
หรือไม่เป็นอย่างที่เขาต้องการอะออฟว่ามันก็แบบ เอาว่าอันนี้มันก็เกินไปไง
มันก็มันมันไม่สามารถแก้ได้ไม่สามารถปรับได้อะไรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันก็เลยทำให้ออฟก็ต้องออกมามาเขียนอะไรอย่างนี้แต่ว่าคือตอน
ตอนที่ออฟจะตัดสินใจออกมาเขียนเนี่ยเพราะว่าออฟคุยกับไอซ์แล้วแล้วไอซ์
ไอก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีนักข่าวมาสัมภาษณ์ตอนที่บวงสรวง
ละครเวทีเรื่องนี้ครับผมใช่แล้วก็เลยเขาเขาก็เลยบอกออฟบอกว่า
เออเนี่ยเดี๋ยวเขาจะสัมภาษณ์นะมีนักข่าวมาสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์
เรื่องนี้ออฟก็เลยบอกโอเคถ้าเกิดว่ามีนักข่าวสัมภาษณ์ออฟขออนุญาต
เขียนโพสต์ด้วยนะอะไรเงี้ยก็คุยกันครับแล้วก็เอาจริงๆแล้ว
ทุกเรื่องเอาเราพูดกันตรงๆนะครับคือออฟบอกกับบอกกับเป๊กตลอด
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยซึ่งเราก็บอกให้เขา
พูดแล้วว่าว่าว่ามันมันเกิดอะไรบางทีแบบมันเป็นความเข้าใจผิดของเขาเองหรือเปล่า
ที่แบบที่มันยังไม่เกิดขึ้นเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเราอธิบายไป
คนพูดมันดันเป็นคนที่ดูแรงไง เก็ตป้าแล้วพอคนพูดดูแรงปุ๊บ
ก็เลยแบบโอเคงั้นเราก็คงต้องจบการพูดของเราเพียงเท่านี้ดีกว่า
เพราะว่าบางทีแล้วแบบมันยิ่งต่อความยาวสาวความยืดอะไรอย่างนี้
แล้วมันก็ยิ่งทำให้ขุดไปขุดมาอะไรอย่างเงี้ยครับออฟก็เลยรู้สึกว่าแบบ
โอเคจบที่เราดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็จะมีเอ่อ
กลุ่มแฟนเขาบางคนที่เข้าใจเราเข้าใจในสิ่งที่เราพูด
เข้าใจในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสาร แต่กับอีกกลุ่มใหญ่ๆที่ไม่เข้าใจในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสาร
ก็ได้แต่ได้แต่ก็ช่างเอออะไรอย่างนี้
ถามว่าตอนที่ออฟบอกกับเป๊กเขาว่ามีเหตุการณ์แบบนี้ตึ๊ดๆๆเขาว่ายังไงคะ feedback จากตัว
เขา อาจจะอ่านอะไร
อ่า อย่าด่าออฟนะบ้า
ไม่ก็คือจริงๆแล้ว เอาง่ายๆเลยครับว่าทุกอย่างรู้กันอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็พอผ่านเหตุการณ์ทั้งหมดในค่ำคืนที่แสนยาวนานของออฟที่แบบมีกลุ่มนุชนุชเชสอะไรอย่างเงี้ย
เขาเขามากระหน่ำถามด่าในอินสตาแกรมของออฟอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ส่งข้อความเสียงมาครับแล้วก็บอกว่าเอาง่ะอย่าคิดมาก
ถือซะว่าเป็นสีสันของวงการ เอาก็โอ้ยโอเคสีสันก็แต่ว่าถามกูด้วยไหมว่ากูอยากได้สีสันนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่ว่าจริงแล้วคือตัวตัวออฟกับเพื่อนไม่มีอะไรนะครับ
คือเราไม่มีปัญหาอะไรกันเลยทั้งสิ้น แล้วก็ยินดีที่จะร่วมงานกันเมื่อโอกาสมันมี
ก็ ดีครับก็ดีนะก็ถือว่าดีนะหมายถึงว่าเพราะด้วยความที่ไลฟ์สไตล์ของของออฟ
แล้วก็เป๊กมันมีความที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วฮะ มันก็เลยทำให้โอกาสที่เราจะเป็นเพื่อนที่แบบ อ่า
เพื่อน hang out อะมันคงไม่มีเพราะว่า คือไลฟ์สไตล์เราต่างกันไงแต่ว่าของของออฟถ้าเกิดว่า
สำหรับออฟนะเป็นเพื่อนร่วมงานครับเป็นเพื่อนร่วมอาชีพ จริงๆใน moment ของการ แต่ไม่ใช่ถ้าพูดอย่างนี้คือไม่ใช่เพื่อนสนิทเหรอ เอ่อ
ออฟไม่อยากเหมาว่าเขาใครเป็นเพื่อนสนิทออฟไงเข้าใจปะ
เพราะว่าเอาไม่รู้ว่าแต่ละคนเขาคิดกับเรายังไงอะไร เงี้ย อ๋อเราคิดไปเอง
เออบางทีเราก็กลัวว่าเราจะคิดไปเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วบางทีอาจจะบอกว่าเนี่ย
สิ่งที่เราสัมภาษณ์อยู่หรือว่าสิ่งที่เราพูดอยู่เนี่ยบางคนเขาก็อาจจะตีความไปอีกแบบหนึ่ง
หรือกลุ่มคนที่เขามองว่าแบบเอ๊ะสิ่งที่เราพูดมันมันแบบไปกระทบกระทั่งใครหรือเปล่า
อะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่ออฟพูดคือเป็นความจริงทั้งหมดนะคะเพราะว่าทุกอย่างที่ออฟพูด
ทุกอย่างที่อ๊อฟเขียนมันตรองมาแล้ว แล้วก็มีการคุยกันแล้วเรียบร้อยด้วยซ้ำว่า
ควรจะจัดการยังไงกับเรื่องพวกนี้ อืม ครับ อย่าง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมัน บั่นทอนคำความสัมพันธ์ของคำว่าเพื่อนอะไรอย่างนี้ไหมคะ
คือเอาจริงๆแล้วว่าระหว่างออฟกับระหว่างออฟกับกับเป๊กอะไรเงี้ยครับหรือว่าออฟกับไอซ์อะไรเงี้ย
เราสามคนมันมีมันมีทางเดินที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอเรามีทางเดินที่มันแตกต่างกัน
โอกาสที่เราจะมาเจอเอ่อโคจรเจอกันเนี่ยมันน้อยมาก แต่ว่าเราก็ยินดีกับกับทุกก้าวของเขานะครับ
เพราะว่าตั้งแต่แบบตั้งแต่แรกๆตั้งแต่ก่อนเขาที่แบบจะเปิดหน้ากากก่อนที่เขาจะเป็นแบบ จะเป็นอย่างทุกวันนี้
เราก็สนับสนุนผลงานเขาตลอดตั้งแต่เพลงแบบ อะไรอย่างเงี้ยตั้งหลายๆเพลงอะไรอย่างเงี้ยฮะถูกไหม
เราก็แบบเอ้ยเราเราก็พยายามเราก็สนับสนุนตลอดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือใครที่มองว่าแบบเฮ้ยเราเราไม่ได้แบบรักกันเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ย
ออฟอยากให้มองใหม่แหละเออบางทีแบบเราเข้าใจว่าคุณเพิ่งมาแล้วคุณรักเขามากอะไรเงี้ยแต่ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราใช้เวลาอยู่กับเขามา มานานมากอะเราเรารู้ว่าใครเป็นอะไรยังไง
ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้เราจะไม่ได้ทำงานร่วมกันหรือหรือไม่ได้ออกไป hang out ด้วยกัน หรือว่าบางทีเราไม่สามารถเรียกกันได้ชัดๆว่าเป็นเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยที่สุดเราทำงานร่วมกันเอาว่ามันเป็นเราสามารถเรียกได้ว่าเราเป็นเพื่อนร่วมอาชีพเพื่อนร่วมงานกันอะไร เงี้ยครับ ครับ อะอย่างที่ออฟมาพูดสัมภาษณ์ อย่างอย่างบาง คำอย่างบางคำของออฟ ในที่เขียนบอกว่าจะทำให้ศิลปินสูญเสียเพื่อนกันโดยที่ไม่รู้ตัว ใช่เอาคืออย่างที่เขาบอกจริงๆครับ
ยืดยาวมากมากกว่ากลุ่มแฟน

รักแล้วก็พร้อมจะสนับสนุนทุกอย่าง
แต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับว่า
กลุ่มคนที่สามารถรับในตัวตนของของเราได้

สิ่งที่ออฟพูดไปออฟบอกอาจจะมีบางคนไม่เข้าใจ
เราเตรียม รับมือยังไงกับ หลังจากวันนี้ อ่า
บทสัมภาษณ์วันนี้ คะเออ กับการที่เราจะแปลง สายของเรา

ออฟจะบอกว่าอย่างน้อยที่สุดอะออฟว่าพี่ๆนักข่าวคงได้ยินในสิ่งที่ออฟพูด
แล้วก็ได้ยินเป้าหมายแล้วก็วัตถุประสงค์หรือจุดประสงค์
ที่ออฟต้องการจะสื่อสารออกมาให้กับทุกๆคนได้ฟังกัน
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าดุลพินิจของแต่ละคน
ที่เขาเลือกรับสิ่งไหนมากกว่ากันมากกว่าครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออย่าไปพยายามตีเลย
อย่าไปพยายามตีข่าวปั่นข่าวให้มันรู้สึกว่าแบบเป็นเป็นเรื่องอะไรที่มันยิ่งใหญ่ มากมาย
เพราะว่าอย่างที่อ๊อฟบอกแหละครับว่า
แต่ละคนมีเส้นทางชีวิตของของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
นั่นแหละก็เลยทำให้ ถามว่าเตรียมใจไหมก็เตรียมใจนะครับ
แต่ว่าออฟก็คงเลือกรับอะ
หมายถึงว่าเลือกรับในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นประโยชน์กับเรา
แต่ถ้าเกิดสิ่งไหนที่มันไม่เป็นประโยชน์เราก็แค่ไม่เดินเข้าไปอ่านแค่นั้นเอง
เหมือนออฟอะสมมติว่า อ้าวสมมติแบบมีตั้งเอ่อแฮชแท็กในทวิตเตอร์อะไรเงี้ยเป็นกลุ่มแบบ

ใช่ป่ะเราไม่พูดนะเราไม่พูดนะว่ามีเป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
คือสิ่งที่ออฟรู้สึกว่ามันจะทำให้ คนที่คุณรักจะไม่เหลือใครในชีวิตนะเอาจริงๆเพราะว่าคือถ้าเกิดคุณรักคุณรักศิลปินให้ถูกทางอะมันจะยิ่งทำให้ คนอยากจะทำงานกับกับเขาถูกปะ

มันไม่ ชอบในการที่พี่แบบเอาจ้าเอออะไรอย่างเงี้ยว่า
รักให้มันอยู่ในสายกลางรักให้มันแบบอยู่ในอยู่ในจุดที่
ทุกอย่างมันสามารถเป็นไปได้อะไรอย่าง เงี้ยดีกว่าแต่ อย่างนี้จะมีโอกาส
ร่วมงานกันไหมสามคน มันขึ้นอยู่กับอนาคตครับเพราะว่า
จริงแล้วคืออย่างตัวออฟเองออฟพูดตรงว่าออฟ
แล้วอะไรเงี้ยฮะแล้วก็แล้วก็เอ่ออย่างอย่างปีหน้า
อะไรเงี้ยเราก็จะครบครบรอบสิบปีพอดีของอัลบั้มของ
โปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลย อ่าก็คงจะมีคนคิดถึงกัน
อะไรเงี้ยครับอะไรเงี้ยก็คงอยากเห็นการรวมตัวกัน
แต่ว่า ก็แล้วแต่โอกาสมากกว่าครับก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราคงจะ
ได้ทำคอนเสิร์ตดีๆร่วมกันครับ แสดงว่ากับข่าวมันก็ไม่ได้มีผลกับการที่จะกลับมารวมตัวกัน ไม่มีผลเลยครับคือเอาจริงๆแล้วอะเอาว่าเอาว่าหนึ่งคือ เราโตกันมากๆพอแล้วไงสำหรับสำหรับการที่จะแบบไม่ไม่เอา เรื่องจุกจิกอะมา
บ ถามเรื่องแกยาวไปอีก พอแล้วแค่นี้ก็โดนจะแย่อยู่แล้ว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

ปีแล้วก็แบบมีมีข่าวลงมาปุ๊บแล้วก็แล้วก็มีหมายเข้าไปส่งไปที่บ้าน
เราก็แบบตกใจมากเพราะว่า เอามีพี่ๆนักข่าวโทรเข้าไปหาผู้จัดการ
แล้วก็โพสต์เข้าไปหาว่าแบบถามว่ารู้สึกแล้วเป็นยังไง
รู้ข่าวแล้วเป็นยังไงบ้างตอนนั้นพูดตรงๆไม่ได้รับไม่ได้พูดอะไร
เพราะว่าออฟรู้สึกตกใจอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราตั้งสติแล้วเราก็กลับมานั่งนึก
ว่าแบบเอ๊ะมันเกิดจากเรารูปใหม่เหรอวะอะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยฮะแล้วก็เอ่อตอนนี้เนี่ยก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
ก็เราก็ ก็จริง ๆ แล้วคือเอาจะบอกว่าผิดก็คือผิดแหละอะถูกไหมฮะในในต่อให้เราจะรู้เท่าไม่ถึงการ เข้าไปพบไปเข้าไปพบหรือยัง
หรือหรือบางทีแบบเราอาจจะไม่รู้ข้อกฎหมายต่างนานาอะไรเงี้ยก็ตามนะฮะ
แต่อย่างน้อยที่สุด โพสต์ก็คือผิดเราก็เราก็เลยยอมรับในสิ่งที่เราทำ

เราลบไปแล้วครับคือตั้งแต่ตอนที่คุณหมอสมานเขาเตือน
ตั้งแต่เข้าไปพบกับคุณหมอสมานเมื่อสองปีที่แล้วเมื่อปี
ก็ลบเลยครับแล้วก็แล้วก็พร้อมที่จะแบบช่วยเหลือช่วยเหลือรณรงค์อะไรทุกอย่าง
อะไรเงี้ยแล้วก็ เอ่อแต่ว่าออฟก็งงเหมือนกันว่าแบบเอ๊ะในเมื่อแบบเราคุยกันแล้วว่าว่าเออมันจบไปแล้วอะไร

วันนี้ เรียกไปเจอมาเรียบร้อยแล้ว อืม
เรียบร้อยแล้วครับก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามขั้นตอนของ
ของกระบวนการกฎหมายเรียบร้อยแล้วครับ ใช่ชำระค่าปรับครับ ใช่ห้าหมื่นบาทเท่ากับทุน ชำระค่าปรับอะไรไหมฮะ

คือว่าทางคุณหมอสมานเนี่ยเป็น
ส่ง ส่งเรื่องมาอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นตอนนั้นมันเป็นของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่ง พอ กระทรวงสาธารณสุขก็ฟ้องเราอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ เรื่อง อา

เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบมันก็เลยเอ่อ เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอะไรเงี้ย

ก็หวังว่าคงจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับใครหลาย ๆ คน
ครับแล้วก็ก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันที่แบบที่เราทำอะไรโดยที่ไม่ศึกษาให้มันดีๆ
โอเคขอบคุณครับ